ให้การศึกษากับเด็กโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
พื้นที่ชนบทนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปณิธานอีกหนึ่งนโยบายดีนะคะ

จะได้มีการเกาะสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เนื่องในโอกาสร้อยปีชาตการท่านผอกัมพลวัชรพล

จึงได้ไปร่วมพิธีเปิดและส่งมอบอาคารร้อยปีกัมพลวัชรพล
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดง
ตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
เมื่อวานนี้ดิฉันไปร่วมงานด้วยไปเป็นพิธีกรเปิดงาน
ก็เห็นความร่วมมือร่วมใจหลายฝ่ายเลยนะคะ
มาร่วมกันที่เป็นประธานในพิธี

เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ก็ได้กล่าวรับมอบอาคารร้อยปีกัมพลวัชรพล
นอกจากนี้นะคะนายมานิดสุขสมจิต
นาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เพื่อใช้ในการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ
เพื่อการศึกษาไทยรัฐวิทยาร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดง

ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดง

เปิดทำการสอนในระดับชั้นปฐมวัย

มีพื้นที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ค่ะ

นายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ได้รับการประกาศยกย่องจากยูเนสโก

ในด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนนะคะ

จึงมีนโยบายที่จะสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

และก็ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนแห่งนี้
ว่าเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดง
ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

แล้วก็เป็นคนที่อยู่ใน วงการศึกษาไทย

โดยการนำของ คุณกัมพลวัชรพล
ในวันนี้ครบ ถือว่าเปิด มอบอาคารเรียนเนี่ย
ปีนะของคุณกัมพลนี่ก็
ท่านกัมพลวัชรพลนั้นเป็น บุคคลที่มีความเสียสละ
เป็นบุคคลที่เห็นความสำคัญต่อการศึกษา

เป็นผู้ที่มีความเมตตา และก็มีวิสัยทัศน์ที่มองไกล ว่าการศึกษาเท่านั้นน่ะ
เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคนพัฒนาประเทศ
ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็มีการดำเนินการเกาะสร้างต่อเติมชั้นล่างของอาคารเรียน
อาคารโรงอาหารซุ้มทางเดินห้องสุขารั้วโรงเรียน
แล้วก็เปลี่ยนป้ายชื่อโรงเรียนให้เป็นไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดงค่ะ
พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์อื่นๆส่วนในวันที่ส่งมอบคือเมื่อวานนี้
ก็มีการบริจาคเงินด้วยนะคะเพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้ไปเป็นการตั้งกองทุนขึ้นมา
แล้วก็จะเอาไว้ใช้จ่ายบริหารงานภายในโรงเรียนโดยงบประมาณที่ใช้ในการจัดการครั้งนี้ทั้งหมด
เป็นเงิน สี่ล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ด้านนายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
บอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มใจที่เห็นคนในชุมชนมาร่วมต้อนรับแสดงความยินดีต่อการเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดง
ซึ่งก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของท่านผอ.กัมพลวัชรพลที่ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะ
ที่ต้องสานต่อจากผอ.กัมพลนี่ก็คือว่าการให้เด็กผลิตผลของโรงเรียนไทยรัฐเป็นคนดีและก็มีความรู้
เราต้องการให้เป็นอัตลักษณ์ของเรียนไทยรัฐวิทยาที่มีความแตกต่างไปจากโรงเรียนอื่น
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
จะมีสิบโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท
แล้วก็จะดำเนินการต่อไปให้ครบด้วย
ที่ต่อไปอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะเป็นที่หนึ่งร้อย
ถือว่าเป็นโครงการที่ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลอง
โอกาสที่นายกัมพลวัชรพลได้รับการยกย่องจากยูเนสโก
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกค่ะ
โรงเรียนแห่งนี้ส่งมอบให้กับทางราชการแล้วนะคะ
มูลนิธิไทยรัฐก็จะเข้าไปสนับสนุนและพัฒนา
ตามแผนยุทธศาสตร์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาด้วย
ซึ่งก็เหมือนกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งอื่นที่กำเนิดขึ้นมาแล้วนะคะ